โอ้

สองเกมไม่ใช่เหรอนี่มันเกมเดียว
ไปนี่ตรงนี้งมแป้งหาเหรียญคาบเหรียญขึ้นมา
นี่นี่นี่นี่นะ อยู่ใน
นี่มึงเป็นกรรมการจัดงานวัดมาก่อนเหรอ ฮะ นี่ความ

นี่คือเหรียญปั๊บใส่เหรียญไปปึ้งนี่

ไอ้

จะพร้อมกันหรือว่าทีละคน

ถ้าทองชนะเกมนี้ก็เป็นแชมป์แล้ว

เป่า เวลาเวลา เป่าเวลาเดินอยู่
เร็ว ปึ๊บทงทงได้แล้ว เวลาเท่าไหร่ สิบวินาที สิบวินาที ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่น้ำนิดนึงใส่น้ำนิดนึง ของลุงห้าพอ ห้าพอน้อง เฉียบ พี่เดี๋ยวน้ำมันอยู่ตบตบน้ำหน่อยน้ำน้ำมันเดี๋ยว เดี๋ยวไหล เอาให้ ติดตกน้ำก็ตาย ดีดีดีดีดี โอ้ยแดงแดงโอ้ยแดงโอ้ยแดง วิยาออกฤทธิ์ยา

มาให้มาให้กำลัง เป็น วิทยาทานให้น้องๆ วิทยาทานน้องๆ เออเออ เออ เออเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว รอดูอยู่เนี่ยเร็ว เร็วสิ ตบดังเพี้ยเลยวิทยาทาน เอาแค่นี้ เล่นไม่ได้เหรอ ฮะ เอาพร้อมนะ บอลจับเวลาด้วย พร้อม หนึ่ง
ไหมเคยเคยเป่าไหมเคยเป่าไหม เฮ้ยสมัยเด็กๆกันเล่นงานน่ะเล่นวิ่งวิบาก
หนึ่ง สอง เรียนตอนเรียนเรียน
วัดไซโรงเรียนวัดไฟเหนียวแล้วก็โรงเรียนโพธา

ตัวหนึ่งสอง
คนราชบุรีเลยเหรอ
ราชบุรีเมืองกาญก็เคยไปอยู่ธรรมกาแล้วกลับมาอยู่ราชบุรี พี่ เล่นรีบเล่น แป้งติดฟันปลอม ทำไม เร็ว หนึ่งสองสามเริ่ม หาเหรียญเร็วทงทงแค่สิบวินะทงทงแค่สิบวินะ ใช่แล้วพี่ใช่แล้ว
ออกไปให้หมด เอาไป เอาไป เอาไปกระจายเลย ข้างข้างข้างข้างข้าง ข้าง ข้าง ข้างข้างข้างนู้นข้างข้างนู้นไล่ไล่ดู
๑๐วินาที
มใส่วะแป๊บเดียว ลืมลืมลืม มัวจะห่วงหอยทองอยู่ไง โอ้โห
กูอย่างนี้เลยเหรอไอ้นุ้ย เอาใหม่ได้ไหมอะ โอ้โหนี่ถ้าแบบทงทงชนะนะพี่ยอม ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว

ใครสายัน พอแล้วไม่เอาแล้ว เอ๊ะ ไอ้หนุ่ม เออ
เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยฮะหนูมาซื้อของเนี่ย มาซื้ออุปกรณ์กีฬา ฮะอ้าว แต่แกมาช่วง

ถูกที่สุด โอ้ยบันเทิงมาก

แล้วก็ลูกนี้บ้าทาง

ถามอะไรค่ะ

เหมือนกันนะคะวิ่งหนีตำรวจเก่งมากนะคะคนนี้นักวิ่งนะคะ ไม่ใช่สายกีฬา
เลยนะคะนี่คือของทั้งห้าชิ้น

แพงที่สุดอันแรกไม้ปิงปอง

ชักจุกจักจุกจักจุกจักส่วนนี้ค่ะไม้แบดมินตันอันนี้เป็นกีฬายอดนิยมนะเรียกเหงื่อได้

เวลาเชียร์นี่สนุกมากเลยโดยเฉพาะรอดห่วง
ส่วนอันนี้ค่ะเป็นลูกเทนนิสนะคะกีฬาแบบว่าไฮโซนิดนึงนะคะ
ก็เฉพาะตัวแล็กเก็ตเขาอะไรเขาก็มันก็แพงอยู่แล้ว
แต่ว่าอันนี้เป็นลูกเทนนิสแพ็คสาม
ตอนนี้ความเป็นนางร้ายสายลิเกของเราตอนนี้มันหดไปหมดเลย หดไป

อะเดี๋ยวให้กุ๊กกิ๊กเดินพินิจพิเคราะห์ได้ค่ะ
มันโหดแท้ยากแท้แน่คำถาม

หลดเลยค่ะ สลดเลยนะยากจริงปะ
จริงเพราะว่าหนูว่ามันไกลตัวหนูมากเลยค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราแบบ
ชีวิตประจำวันเราไม่ได้เคยอยู่กับเขา
ตั้งแต่สมัยเรียนหนูเต้นหนูลำหนูอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพร้อมแล้วเรามีเวลา หกสิบ วินาที

หาให้เจอค่ะเรียงให้ถูกค่ะ
ว่าอะไรถูกที่สุดนะคะไปหาแพงที่สุด
กุ๊กกิ๊กเริ่มที่ไม้แบตนะคะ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
แต่ไม่เป็นไรค่ะแค่ได้มาก็พอแล้ว

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเบรกให้คุณกุ๊กกิ๊กเขาได้หายใจหายคอสักครู่หนึ่ง

กับแก๊งป่วนด้วนราคามา